ข่าวต่อไปที่จะไปดูกันโอ้โหแปลกแต่จริงนะครับ
ไปดูกันหน่อยอุบลราชธานีมีลูกวัวแคระลักษณะเด่นห้าอย่าง
ไปดูกันว่าลักษณะเด่นห้าอย่างมันเป็นอย่างไร
เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับพญาวัวเลยทีเดียว
นี่แหละเจ้าลูกวัวตัวนี้นะครับเป็นที่ฮือฮาในจังหวัดอุบลราชธานี
เขาบอกว่ามีแม่วัวพันแคระผสมพันกับพ่อวัวที่มีความพิเศษ
คือมีห้าขาได้ลูกออกมามีลักษณะพิเศษที่มีลักษณะเป็นพญาวัว
ซึ่งมีเพียงหนึ่งในล้านหรืออาจจะในหลายล้านล้านล้านล้านเลยก็ว่าได้

มันก็เป็นลักษณะธรรมชาติของมัน
นี่เป็นพญาวัวเหรอ?
ใช่เขาบอกว่ารูปลักษณะของมันเป็นลักษณะคล้ายพญาวัว

พูดคุยกับคนนี้ดีกว่านี่ลูกวัวตัวนี้เกิดขึ้นในฟาร์มของนายชูวิทย์พิทักษ์พรพันลบ
อำเภอตรการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี
วัวดังกล่าวเขามีความพิเศษก็คือลักษณะเด่นห้าอย่างครบตามที่โบราณกล่าวขานกันเอาไว้ว่า

ข้อหนึ่งครับ ขากำไร
ขากำไรก็คือจะเหมือนแบบใส่กำไรถูกไหม?
ก็คือไปลงทุนที่ไหนได้กำไรหมด

เอาขากำไรเอาจริงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ขากำไรเป็นแบบนี้ขาขาวตั้งแต่กีบเท้าขึ้นไปยังทั้งสี่ข้าง

ไม่ได้ ขามันต้องขาวสิ
อย่างที่สองนะครับก็คือหน้าแด่น
ก็คือหน้ามันจะด่างเป็นรูปใบโพ
ใช่เมื่อกี้เห็นตรงหน้าผากเขาจะเป็นสีขาว
เห็นไหมมันจะหน้าแด่นแบบนี้
สามก็คือหางดอกหรือว่าหางขาวนั่นเอง
ลองสังเกตเห็นไหมเห็นไหมปลายหางมันจะมี

สี่ครับปากคาบแก้ว

ไม่ใช่ปากดิฉันปากวัว

เขาบอกว่าปากขาวจมูกขาว

อย่างที่ห้าเลยตะโหนกด่าง

ซึ่งก็บอกได้ว่าหากบ้านไหนมีวัว
หรือว่าควายตกลูกออกมาเป็นลักษณะดังกล่าว

ทำไม่ได้เลยนะแต่สามารถใช้แรงงานได้
เป็นสัตว์ที่ให้คุณกับเจ้าของ

จะทำให้เจ้าของบ้านเนี่ยร่ำรวย นะครับเป็นสิริมงคลห้ามขายเด็ดขาด
แล้วก็ ก็จะมีวัวลักษณะแปลกๆแบบนี้ นะครับแต่ไม่ครบสักที
เลี้ยงวัวมาสามสิบปีก็มีตัวนี้นะครับที่ที่ที่องค์ประกอบครบ

ก็ยังบอกอีกว่าติดตามได้ชูวิตตีแสกหน้าในช่วงไทยรัฐนิวโชว์ ไม่ใช่ คนละช่ว

แซวเล่นนะคุณชุวิตนะอย่ามาตีผมนะ
นี่คุณชูวิทย์เขาเป็นเจ้าของวัวนี่เจ้าของฟาร์ม
เขาบอกอีกว่าส่วนใหญ่วัวในฟาร์มจะไปซื้อมาจากตลาดนัดโคกระบือ
ซื้อมาเพื่อเลี้ยงดูให้เขามามีชีวิตที่ยืนยาวไม่ฆ่านะครับ
ไม่ได้มาไปฆ่าเป็นทำเนื้อแต่อย่างไร
ดังนั้นทางฟาร์มจึงมีวัวและควายที่มีลักษณะพิเศษอยู่นี้นะฮะ
เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
ก็ถือว่าเกิดมาแบบมีครบทั้งห้าอย่างที่เขาบอกว่าเป็นพญาวัวเลยอะเนาะ